เหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับใครเนี่ย
คำว่าหมดตัวเนี่ยมันยังน้อยเกินไป

เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีเหตุการณ์ไฟไหม้สองเหตุการณ์

เหตุการณ์แรกเกิดขึ้นที่อำเภอนาธมจังหวัดนครพนมค่ะ
ตำรวจสพตำรวจสพนาธมนะคะ

หลังจากได้รับแจ้งเหตุไปเลยค่ะ
เป็นเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในตำบลนาธมอำเภอนาธม
พอไปถึงไฟกำลังโหมเลยนะคะ

ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงควบคุมเพลิงไว้ได้
เจ้าของบ้านนี้ชื่อยายสว่างมาโสภา
ค่ะอายุเจ็ดสิบปีนะคะอยู่กับหลานหลานชายวัยเก้าขวบ
เป็นออทิสติกด้วยนะคะคือช่วงที่เกิดเหตุ
ยายหลานอยู่กันสองคน วิ่งหนีรอดออกมาจากบ้านหลังนี้
บุดหวิดสอบถามข้อมูลคุณยายนะคะ
คุณยายบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กับหลานสามคน
คนแรกเป็นผู้ชายป่วยเป็นออทิสติกนั่นแหละ
ส่วนสองคนเจ็ดขวบกับอีกสี่ขวบ
พ่อกับแม่ของเด็กทั้งสามคนไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัด
ส่วนช่วงเกิดเหตุคุณยายอยู่กับหลานชายที่เป็นออทิสติกนี่แหละนะคะ

หลังเกิดเหตุคุณยายบอกว่าทรัพย์สินเนี่ยที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
มันหายไปกับกองเพลิงหายไปแบบนี้หมดเลยค่ะ
หมดเลยหมดเนื้อหมดตัวเลยคุณผู้ชมนะคะที่
บอกบุญแล้วกันนะคะคุณผู้ชมที่ต้องการช่วยเหลือ
คุณยายสว่างนะคะพร้อมทั้งหลานหลาน ติดต่อไปได้ค่ะ
งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตนาธมนะคะ

คุณยายก็ต้องเลี้ยงหลานทั้งสามคนนะ
อยู่ลำพังในบ้านหลังนี้แล้วตอนนี้คุณยายหมดตัวด้วยค่ะ

ศรีราชาตำรวจสพบวิน
ไปพร้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็รถดับเพลิงนี่นะคะ

เพราะว่าเหตุการณ์มันใหญ่จริง
เป็นเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บของเก่า

เหตุการณ์เนี่ยก็คือโกดังเก็บของเก่ามัน

และช่วงเกิดเหตุคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงนะ

คือมันเกิดระเบิดขึ้นแบบนี้เป็นระยะเป็นระยะเลย

สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียน

ให้อยู่ในวงจำกัดระเบิดแล้ว
โอ้โหไฟมันพุ่งขึ้นแบบนี้
เบื้องต้นไม่พบผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
หรือมีใครติดอยู่ในกองเพลิงนะคะ

ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด
แล้วก็เกิดเพลิงไหม้อย่างรวดเร็ว

เคยถูกไฟไหม้มาละเจ็ดปีก่อน
โดยมีนางนงลักษิงตากล้องอายุหกสิบปี

เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวให้ไฟมอดก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบวันนี้ค่ะ